เอาไปที่อุบลรัชธานีรอปภที่โรงเรียนแห่งนี้
พี่เข้มงวดสุดยอดมากนะครับ
ถ้าใครจะออกไปเนี่ยนะดูหน้าแล้วไม่ได้ไม่ได้

คุณจะไปออกจากโรงเรียนอย่างนี้ได้ยังไงคุณเป็นนักเรียน
หนูออกจากหน้าโรงเรียนได้ไหมคะ
ไม่ได้ลูกต้องมีใบอนุญาตจากอาจารย์ก่อนนะ
ต้องไปขอใบอนุญาตเอกสารที่ห้องปกครองมา
แล้วก็ให้อาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นรับทราบ
แล้วก็พออาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นรับทราบมาให้อาจารย์เวรแล้วก็ให้รปภเซ็นรับทราบ คนเรามาชี้แจงในในเรื่องของการที่เราได้ทดลองแบบเดินออกไปนอกโรงเรียนก็คือผลปรากฏว่าไม่ได้นะในการที่จะออกนอกโรงเรียนนี้ต้องมีเอกสาร นี่ไม่ใช่นักเรียน
ครับคุณผู้ชม ครูแนน ครูครับ นี่ครูแน นฮะครู แนนสิรินับ ค่ะ อ๋อนั่นครูเหรอคะนึกว่าเป็นนักเรียนเออ
ภาอายุ ยี่สิบสาม ปีครู วิชาคอมพิวเตอร์ผมอ่านผิดอ่านถูกเลยพอเห็นหน้า โรงเรียนเบญจมมหาราชจัง ค่ะ

เดี๋ยวแล้วมันเกี่ยวกับรอปภยังไงฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ยฮะทรง
ผมก็เมื่อกี้ก็ตัดผมสั้นทรงนักเรียนใช่ไหม
คือลุงรบพอเนี่ยนะฮะจะให้ผ่านไม่ได้เลย

ครูแนนเล่าบอกว่าไม่ใช่แค่รอปภนะที่เห็นเธอหน้าเด็ก

บอกว่าเป็นนักเรียนมต้นยังเชื่อเลยนะครับ
บางคนบอกว่าอยากไปสมัครเรียน
เออเรื่องคอมพิวเตอร์ผมมีปัญหา

เป็นเป็นโทรโขงหรือเปล่าอะบอกว่า
ไม่ได้นะคะแบบต้องไปรับใบอนุญาตแบบคือจริงจังมากอะค่ะ
คือตอนแรกก็งงเหมือนกันเพราะว่านี่ก็คือเพิ่งเพิ่งมาเป็นครู ได้ ไม่ไม่ถึงสามเดือนที่นี่อะค่ะ
ไม่ได้นะต้องไปเอาใบอนุญาตมาก่อนจากฝ่ายห้องปกครอง
แล้วก็ให้ครูที่ปรึกษาเซ็นแล้วก็ต้องมาให้ครูเวรเซ็น
เราต้องมาให้ยามถึงจะให้สามารถออกจากพื้นที่ได้
แต่ป้าแม่บ้านเขาก็ทักว่าครูเด็กอะไรอย่างเงี้ยเด็กน้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบเฮ้ย
นะคะ ปัญหาของคนหน้าเด็กค่ะ ไม่ค่อยเจอปัญหานี้ ครับอืม